มาต่อกันที่ผลงานล่าสุดของพี่ตั๊กบงกฎนะคะ
คือต้องบอกว่าเป็นผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของเธอ
สำหรับเรื่องเพื่อนฉันฝันสลายนะคะเป็นภาพยนตร์แนวดราม่าอินดี้นะคะ
เสิร์ฟความรักของเพื่อนนะคะเปิดฉายรอบสื่อมวลชนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงของตัวเองนี่แหละ
และได้มีการดึงเอาผู้กำกับคนเก่งอย่างโขมก้องเกียรติมานั่งแท่นโปรดิวเซอร์

แต่ในความสวยของเธอนั้นไม่มีอะไรเลย
ใช้ชีวิตไปวันแบบไม่มีกันสาร

มีพิมเป็นเพื่อนที่น่ารักแล้วก็หวังดีกับเธอมาก

เมื่อวันหนึ่งโรคร้ายเข้ามาเยือนในชีวิตของพิม
พร้อมกับทั้งคู่ต้องพยายามปกปิดเหตุการณ์ที่ทั้งสองร่วมกันทำเอาไว้

ชีวิตของเธอทั้งสองคนจะพังลงในพริบตา

และสองสาวจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นอย่างไร
ผู้กำกับสาวอยากให้ทุกคนไปค้นหาคำตอบได้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ดีใจค่ะที่หนังเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ก็ หลังจากที่ลุ้นกันมาตั้งนาน
แล้วก็ ตั้งใจที่จะทำเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะได้ถ่ายทอดเรื่องราวตามที่ได้สัญญากับเพื่อนไว้

เพราะว่าเป็นหนังที่ตั๊กเจตนาที่ตั๊กอยากจะเล่าออกมา
คือเป็นเจตนาที่ตั๊กตั้งใจที่จะทำหนังเรื่องนี้จริง
แล้วก็อยากทำให้ดีที่สุด

เพราะว่าอยากให้เขาได้เห็นเรื่องราวของเพื่อนตั๊กที่ไม่สบาย

จริงอันนี้ไม่ได้แบบว่าอวยเพราะว่าไอ้นี่หรอก

ดีเพราะภาพในหัวตั๊กชัด

ในส่วนตัวผมคนทำเราก็ชอบ ต้องไปร่วมพิสูจน์กันนะคะว่าเหตุการณ์นั้นคือเหตุการณ์อะไรกันแน่ที่จะพลิกชีวิตของเธอทั้งสองคนคือเขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงของชีวิตคุณตั๊กบงกชเองชักอยากจะรู้แล้วนะ เออ ค่ะใช่ค่ะว่าจะฝันสลายในเรื่องอะไรบ้างก็ต้องไปตามชมกันในโรงภาพยนตร์นะคะ